พาไปดูต่อเรื่องนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมือปืนโหดเหลือเกินด้านหลังของเราเนี่ยนะคะ
คือมาประกบยิงพ่อใหญ่ฝรั่ง
ซึ่งเพิ่งกลับมาไทยได้วันเดียวเองเป็นอดีตวิศวกร

เสียชีวิตเลยนะ นะฮะสาเหตุเนี่ยยังไม่มีใครทราบเลย
พ่อใหญ่คนนี้ไปมีเรื่องมีราวกับใคร
เพราะก่อนหน้านี้อยู่ไทยมาหลายปีก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนยิงแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
นี่คือซอยเขามะกอกหนึ่งอยู่ที่บังละมุงชนบุรี
ซอยนี้ไม่ค่อยมีคนผ่านหรอกค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจให้กับต่างชาติคนนี้
นายเนลลูอิสโรเจอร์นะคะอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเป็นชาวอังกฤษค่ะ
นอนหายใจรวยรินอยู่ท้ายที่สุดเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ใกล้มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงล้มคว่ำอยู่

เจอแผลโดนยิงด้วยปืนเข้ากลางหลังสองนัด
ใต้เอวหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัดแล้วก็ใต้รักแร้หนึ่งนัดค่ะ
โอ้โห สี่ห้านัดแบบนี้
ห่างจากศพเนี่ยก็เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอก

ลักษณะการโดนยิงหลายจุดหลายแผลแบบนี้เหมือนคนยิงแค้นอะไรนะ
ใช่ไม่งั้นไม่ยิงสี่ห้านัดแบบนี้หรอกค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีเนี่ยเราขอเรียกเขาว่าคุณป๊อปละกัน
เขาเล่าให้ฟังนะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงตรงนี้
เห็นมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่แล้วเห็นว่าต่างชาติอะ
หมวกกันน็อกนอนคว่ำหน้าอยู่ตอนแรกก็คิดว่า
อุบัติเหตุหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์ล้มเองหรือเปล่า
ผมจอดรถลงไปช่วยพอไปถึงเนี่ยนะ
ผมก็รีบแจ้งกู้ภัยเลยแต่พอผมมารู้ว่าโดนยิง

ขี่รถกลับจากไปโลตัสมาก็เข้ามาในซอยมืด
ก็เห็นนอนคว่ำหน้า รถล้มเรียบร้อยแล้ว
ได้ยินเสียงปืนไหมตอนนั้น ไม่ได้ยินครับตอนนั้น

แล้วพี่ได้เข้าไปดูคนเจ็บป่ะ
ก็ลงมาดูปุ๊บก็เห็นว่าเป็นเห็นคนรถล้มก็เลยโทรเรียกกู้ภัย
นี่แหละค่ะพลเมืองดีเนี่ยนะคะที่บอกว่าไปเจอตอนแรก
ทีนี้คนที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เราเรียกว่านายเอ็มละกันเขาบอกว่าตอนนั้นผมนอนอยู่อยู่ที่ห้องพัก
ห่างจากตรงนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรได้
ปั้งปั้งปั้งผมได้ยินแบบนี้สามนัดติดต่อกัน

จนเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมามีกู้ภัยมา
ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อไอ้ปั้งที่ได้ยินน่ะ

ใช่ค่ะแต่ชาวบ้านเขาที่ไม่มีใครกล้าออกมาดู
เขาก็กลัวไงว่าเวลามีเสียงปืนเอาหลบอยู่ในบ้านดีกว่า
ส่วนคนสนิทของผู้ตายของพ่อใหญ่ฝรั่งรายนี้
ก็คือนางสาวถิติพันธ์ กรรมลาศเล่าให้ฟังค่ะเหลือเพื่อนที่พัทยา
บอกว่าผู้ตายเป็นอดีตวิศวกรที่อังกฤษ
หลังจากเกษียณแล้วเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเราที่เมืองไทย

ห่างจากตรงที่เกิดเหตุสักสองกิโลได้
คริสต์มัสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะฝั่งผู้ตายเนี่ยก็กลับไปเยี่ยมญาติที่อังกฤษ
แล้วก็เพิ่งกลับไทยมาสี่มกราค่ะคุณผู้ชม
กลับมาวันเดียวแล้วก็มาเกิดเหตุ
เป็นเพื่อนสัญชาติเดียวกันเป็นชาวอังกฤษเหมือนกันนะคะ

แล้วเราก็ถามถามคนสนิทของผู้ตายเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีปัญหากับใครหรือเปล่าลองฟังดู
เขาบอกว่าจะไปดื่มกับเพื่อนที่พัทยา

เขาไปดื่มประจำถ้าเขาอยู่นี่เขาไปดื่มประจำ

โดยปกตินิสัย คุณคุณเมลก็เป็นยังไงบ้างอะพี่ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ไม่ได้ก้าวร้าวพ่อใหญ่เป็นคนใจดี
คิดว่ามีมีศัตรูอะไรกับใครไหม

หนูอยู่มาตั้งสี่ปีไม่ได้มีอะไรเลย

ก็งงกันอยู่นะครับเพราะว่าทางคนที่ดูแลพ่อใหญ่
เขาบอกว่าคือพ่อใหญ่หรือว่าผู้ตายเนี่ย
อยู่เมืองไทยมาตั้งแต่สี่ปีแล้วนะคุณนะ
ธันวาคมที่ผ่านมาก็ครบสี่ปีพอดี

หลังจากกลับไปอังกฤษมาแป๊บเดียวนะครับ

ทีนี้ต้องไปดูไงว่ามันจะมีปมอะไรบ้าง

ตอนสามทุ่มสิบแปดนาทีเนี่ย
ตัวของผู้ตายคนนี้แวะซื้อของที่มินิมาตร
อยู่ตรงถนนเขาพระตำหนักค่ะ

ซื้อขนมปังถุงนึงแล้วก็ไก่อบครึ่งตัว
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้เส้นสุขุมวิทนะคะ
คุณผู้ชมเข้าซอยชัยพฤกษ์จะกลับที่พักแล้วก็มาโดนยิง
เรื่องของปมสังหารเนี่ยเราก็เน้นย้ำก็ถามตำรวจ
ตำรวจก็ยังสายหัวอยู่เหมือนกันบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้
กำลังตามตัวคนใกล้ชิดมาสอบอยู่
และอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ

ได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ